สนับสนุนโดยทิฟฟี่แผงสีเขียวทิฟฟี่อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มไมโล
แขกรับเชิญของเราวันนี้นะคะผู้เข้าแข่งขันค่ะมาเป็นคู่ค่ะ
คู่สามีภรรยาเรียกได้ว่าเป็นตลกดังในตำนานค่ะ
คุณเจี๊ยบเชิญยิ้มและภรรยา
เชิญง่ายอย่างนี้เลยเหรอครับ เชิญง่ายสิคะต้องทำไงก่อนฮะ

ก็ทำไมอะเขาเป็นตลกในตำนาน ตำนานบ้าเลยผม

สตาร์ที่ดังค้างฟ้าอยู่ตอนนี้
น้องก็ไม่รู้อ๋อต้องใช้คำว่าตลกซุปเปอร์สตาร์ที่ดังค้างฟ้าอยู่ตอนนี้

ได้สามีคนนี้มากี่ปีแล้ว

แล้วเวลาไปช้อปปิ้งใครเป็นผู้นำ

แต่ว่าก่อนจะเข้าแข่งขันถามก่อนเลย ถ้าไปเจอคนปากเหม็นพี่แหม่มกล้า ครับ
งั้นเราเข้าสู่การแข่งขันค่ะขอคำถามข้อแรกกันเลยค่ะมา
นี่คือคำถามข้อแรกของพี่เดี๋ยวเป๊กจะแจกแจงรายละเอียดของแต่ละอันก่อนนะคะ
หมากฝรั่งกลิ่นเชอรี่แปดเม็ดกลิ่นเชอรี่หอมผลไม้
นี่คือคำถามข้อที่หนึ่งมูลค่า สองพัน บาท
หมากฝรั่งทั้งสามแบบนี้แบบไหนราคา ถูกที่สุด
รู้ป่ะน่าจะเป็นอันไหน
ใช้บ่อยนะ ก็ซื้อนะฮะแต่ไม่เคยดูว่ามันราคาเท่าไหร่

เคยชิมมาหมดแล้วทุก ทุกรส ทุกทุก
อย่างไอ้นุ่นยางยางยางอันนู้นยางครับน่าจะเป็น ของใหม่ อันนี้
ไอ้แบบนี้น่าจะมีมานานแล้วด้วย ค่ะ
ว่าไอ้สองอันเนี้ยอันไหนเป็นอันแรกแค่นั้นเอง

ใครใหญ่สุดพี่เจี๊ยบหรือว่าภรรยาพี่เจี๊ยบ

ผมว่าผมจะตัดอันนู้นไปแล้วเหลือสองอันนี้

พี่แหม่มเป็นผู้ตามพี่คิดว่าอันไหนคะพี่
อันนี้น่าจะเป็นตัวใหม่แล้วล่ะสอดไส้มาเป็นพิเศษแบบนี้น่าจะไม่ใช่นะฮะ

ใช่อันนี้อันใหม่เลยล่ะล่าสุดเลย

อันเขียวคำว่า original ราคามันก็ต้องปกติทั่วไปธรรมดาทั่วไป

เดนทีนทั้งสามรสนี้รสไหนราคา ถูกที่สุด

ซื้อทานตลอดเลยฮะ ครับ ค่ะ
ผมผมว่าสีเขียว original นี่แหละครับ

คือแหม่มก็สองจิตสองใจนะ

ถ้าพี่สับสนกันขนาดนี้พี่ใช้ตัวช่วยไหม
เดี๋ยวใช้ตัวช่วยลองเลือกดูว่าพี่จะใช้ตัวช่วยไหน
ระหว่างให้เป๊กตัดออก

ตอนนี้บ้านเนี่ยกลับไปอาจจะต้องหย่าร้างเลิกลากันไป

ระหว่างตัดออกให้หนึ่งข้อ
หรือว่าตอบได้สองครั้ง

ตอบได้สองครั้งนี่น่าจะเก็บไว้ดีกว่านะ

งั้นเป๊กตัดตัวนี้ให้ค่ะ

เอาละค่ะพี่

เชื่อเมียไหมเชื่อเมียสักครั้งหนึ่ง
ต้องเชื่อ เมียหรือว่าไง ค่ะ ใน ฐานะที่พี่ เป็นผู้นำ

ผมต้องหาเงินเลี้ยงครอบครัว

ผมว่าให้เมียตัดสินใจดีกว่าครับ อ้าว

เอาล่ะมาถึงอันนี้ค่ะ
ที่พี่แหม่มเป็นคนเลือกว่านี่คือ
หมากฝรั่งที่ราคาถูกที่สุด

การที่เชื่อสีภรรยาของคุณเจี๊ยบในครั้งนี้จะเป็นอย่างไร
ไปลุ้นกันช่วงหน้า